คือบางคนเนี่ยการให้เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันประเสริฐที่สุดแล้ว

คือเขาบอกว่าไงรู้ไหมรถคันหนึ่ง

เพราะว่าท้ายกระบะเนี่ยเขาเขียนเขาเขียนท้ายกระบะเอาไว้
เขียนไว้ว่ายังไงเอาเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูก่อนค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้มันมีการแต่งรถแบบนี้ด้วยเหรอพี่น้ำแข็ง นี่คือ ยังจำได้ไหมเมื่อก่อนมันมีตู้ปันสุขใช่ปะใชอ่า เออใช่ ตอนโควิดใช่ไหม่ ใช่
อันนี้รถคันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นรถแบบรถเติมสุขอะ ดูสิคือเอาขนมมาแปะไว้แบบรอบๆรถแบบนี้ โอ้ดีจัง
แล้ว ติดป้าย ไว้ด้วยนะ เออ เออ พี่ ในฐานะ ที่พี่ แก่สุด พี่ขออีฟก่อนนะพี่เอามันฝรั่งทอด
เอาในฐานะที่พี่แก่สุดพี่ไม่เสียสละให้น้องเลย

แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วเห็นไหมคือก็มีชาวบ้านไปดึงไปหยิบ
เหมือนอารมณ์เหมือนกับหยิบซองขนมจากแผงอะค่ะเนี่ยค่ะบรรยากาศ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยสามารถหยิบได้เลยนะรถเติมสุขแล้วเขียนด้วยนะว่านี่นี่ดูป้ายเห็นไหม
รถเติมสุกหยิบเอาแค่พอดีเออแบ่งกันแบบนี้นะคะ
อันนี้พี่ใช้ปากกาแบบลบได้ใช่ไหมครับ

แล้วเห็นเด็กไหมเด็กทำอะไรวิ่งมาหยิบขนมที่แปะอยู่นะคะ

มาวิ่งแถวกรุงเทพแถวหน้าเส้นวิภาวดีบ้างหรือเปล่า
จะไปช่วยแปะขนมเพิ่ม อ๋อเยี่ยม
เขาบอกว่ารถคันนี้อยู่ที่เชียงรายค่ะ
เอาขนมมาติดแบบนี้เพื่อที่จะได้ไปจอด
แล้วที่เขาทำเพราะอะไรรู้ไหมเป็นวันเกิดของลูกสาว

นี่เป็นวิธีการทำบุญที่ดีอีกแบบนึงนะ

แต่ว่าน้องที่เห็นรถพี่ใจดีคนนี้เนี่ย
ไปจอดตรงตรงตามถนนไหนเนี่ยตอนจะวิ่งไปหยิบดูรถดูซ้ายดูขวาหน่อยนะลูกนะ
นะลุงเบิร์ตเป็นห่วงนะเดี๋ยวออกไปรถจักรยานยนต์รถอะไรจะมานะ

เป็นความน่ารักนะคะที่เอามาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าคุณผู้ชมไม่ได้อยู่ที่เชียงราย
แต่ได้เห็นคลิปแบบนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ครับ